ดูเรื่องนี้หน่อยนะคะเป็นเรื่องที่ทำให้ชาวเชียงใหม่
เขาไม่สบายอกไม่สบายใจคือก่อนหน้านี้เรานำเสนอข่าว
สักประมาณช่วงบ่ายวันที่หนึ่งตุลาคมค่ะคุณผู้ชม
ต้นยางนาสูงใหญ่เลยนะคะอายุกว่าร้อยปีแล้ว
สักประมาณสามสี่คนโอบอะค่ะนี่ถนนสายนี้นะคะ
สายเชียงใหม่ลำพูนเป็นสายเก่าสองข้างทางเนี่ยต้นยางนานะคะ
คุณผู้ชมสูงใหญ่เลยสูงสักประมาณเกือบยี่สิบเมตรค่ะ
จู่จู่โค้นล้มลงมาแปดต้นด้วยกันนะคะแล้วต้นยางนาเนี่ย
พาดกับสายเสาไฟฟ้าต่างๆเสาไฟฟ้าล้มเป็นโดมิโนอีกสี่สิบต้น
บ้านเรือนของประชาชนก็ถูกทับด้วยนะคะ อันนี้หนึ่งประเด็นแล้วที่ทำให้ชาวบ้านเขาไม่สบายใจว่าเอ๊ะ
มันเกิดเรื่องของอาถรรพ์อะไรหรือเปล่าทีนี้พอนำเสนอข่าวนี้ไปมันมีคลิปคลิปหนึ่งค่ะ
ยิ่งมาซ้ำเติมความรู้สึกของชาวเชียงใหม่ยิ่งไม่สบายใจไปอีกนะคะ
มันมีคลิปคลิปหนึ่ง คลิปชายหญิงร่วมเพศกันใต้ต้นยางนาคุณผู้ชม
ทีนี้ก็เลยถูกจับไปผูกโยงว่าเอ๊ะคลิปนี้หรือเปล่าที่ทำให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์
ประจำต้นยางนาเนี่ยที่มีอายุกว่าร้อยปีเนี่ยนะคะ
โกรธก็เลยนี่โค้นล้มลงมาแบบนี้นะคะ
เพราะถ้าเกิดว่าไปดูจุดอื่นเนี่ย เอ๊ะไม่ได้มีลม
ไม่ได้มีฝนเหมือนกับจุดนี้นะคะ เราตามความคืบหน้าเรื่องนี้ให้
คุณผู้ชมนอกจากต้นยางนาแล้วก็เสาไฟฟ้าที่โค้นล้มลงมาแล้วนะ
สารหลักเมืองเชียงใหม่ลำพูนตั้งอยู่ระหว่างหมู่ที่ห้า
บ้านปากกองตำบลสารพีแล้วก็หมู่ที่หนึ่งบ้านอุโมงของตำบลอุโมง
อำเภอเมืองจังหวัดลำพูน เนี่ยค่ะ พังเสียหายมาด้วย
เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ของคนสองจังหวัดที่เขาสักการบูชา
เป็นศูนย์รวมจิตใจของพี่น้องชาวลำพูนแล้วก็ชาวเชียงใหม่นะคะ
ทีนี้คนในพื้นที่เชื่อว่าแน่เลยมันต้องเกิดเรื่องอาเภษ
คุณผู้ชมมีการเผยแพร่คลิป ถูกระบุว่าคลิปเนี้ย
เกิดขึ้นสักประมาณ สองถึงสาม สัปดาห์ก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์ต้นยางนา
ค้นล้มลงมานะคะเป็นคลิปวัยรุ่นทำไม่ดี
บริเวณใต้ต้นยางนาชาวล้านนาเขาเรียกว่าขึดบ้านขึดเมือง
ก็คือเป็นสิ่งอัปมงคลนี่เราต้องเบลอแบบนี้นะคะ
เป็นการร่วมเพศกันอย่างโจงครึ่มเลยบริเวณข้างถนน
เชื่อกันว่าการกระทำแบบนี้ก็เลยทำให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์โกรธ
เพราะพายุที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเกิดขึ้นบริเวณต้นยางนา
บ้านปากกอง ในพื้นที่ตะมนต์สารพีแต่จุดอื่นอื่นเนี่ย
ไปสำรวจตรวจสอบแล้วนะคะในวันเวลาเดียวกัน
แทบจะไม่มีพายุเลยอะค่ะ เรื่องที่เกิดขึ้นผู้สื่อข่าวไปสอบถาม
คุณวัลลบนามวงพรมนะคะเป็นรองประธาน
ฝ่ายส่งเสริมศาสนาศิลปะและก็วัฒนธรรมสภาวัฒนธรรมเชียงใหม่
สอบถามเรื่องราวที่เกิดขึ้นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ
ท่านก็บอกว่าเรื่องของอาเภษอาถรรพ์เนี่ย
มันก็เป็นลางบอกเหตุอะไรบางอย่างก็เป็นเรื่องของส่วนบุคคลที่จะเชื่อแบบนั้น
เป็นเรื่องที่ห้ามกันไม่ได้ปกติไม่เคยเกิดแต่มาเกิดช่วงนี้พอดี
เพราะฉะนั้นแล้วก็เลยอาจจะไปผูกโยงกันเป็นไปได้ทั้งนั้น
ต้นไม้ทุกต้นมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาคุ้มครองอยู่
ใครที่มาลบหลู่ก็จะมีการออกมาเตือนนะคะ
ผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ไปตรวจสอบจุดเกิดเหตุตามคลิปที่ปรากฏ
ที่บอกว่ามีชายหญิงร่วมเพศกันใต้ต้นยางนาเนี่ยนะคะ
ตอนที่เราไปตรวจสอบเนี่ยไปพบตำรวจชุดสืบของสพสารพีพอดีเลยนะคะ
เขาก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบเช่นเดียวกันค่ะ
เอาคลิปไปดูนะคะพยายามเปรียบเทียบ
จากคลิปกับจุดเกิดเหตุจริงเป็นจุดนี้ค่ะ
จุดนี้ก็คือบริเวณหน้าสำนักงานย่อยของกรมทางหลวงชนบท
ใกล้กับตลาดนัดเก้าแสนตำบลยางเนิ้งของอำเภอสารพีที่เชียงใหม่
เป็นจุดที่ใกล้กับต้นยางนาหมายเลข๒๘
ฝั่งถนนที่มุ่งหน้าสู่จังหวัดลำพูน
ห่างจากจุดที่เกิดเหตุต้นยางนาล้มเนี่ยสักประมาณหนึ่งกิโลเมตร
ก็คือจุดที่ต้นยางนาล้มเนี่ยห่างจากจุดที่ถูกกล่าวอ้างว่า
มีการร่วมเพศกันระหว่างชายหญิงสักประมาณหนึ่งกิโลเมตรนะคะ
ว่าคลิปดังกล่าวจะทำขึ้นเพื่อขายในโซเชียลมีเดีย
เนื่องจากว่าถ้าเกิดว่าไปดูคลิปแล้วเนี่ยคลิประบุชัดเจนเลย
เรื่องราวที่เกิดขึ้นค่ะผู้การเชียงใหม่พลตำรวจตรีธวัชชัย
พงศ์วิวัฒนาชัยท่านบอกว่าจากการตรวจสอบคลิปดังกล่าว
เชื่อว่าเป็นกลุ่มทำคอนเทนต์หารายได้จากออนไลน์
และน่าจะเกิดขึ้นนานแล้วไม่ต่ำกว่า สามถึงสี่ เดือนนะคะ
แต่มีคนหยิบมาใช้เชื่อมโยงกับเหตุการณ์ภัยธรรมชาติที่เกิดขึ้น
อันนี้ผู้การบอกว่าถือเป็นการซ้ำเติมชาวสารพี
สร้างความเสื่อมเสียให้กับจังหวัดเชียงใหม่
ตอนนี้ท่านบอกว่าสั่งการให้ตำรวจท้องที่ก็คือ
โรงพักสารพีเนี่ยเร่งติดตามตัวคนในคลิปมาดำเนินคดีในฐานความผิด
ก็คืออนาจารย์ต่อหน้าธารกำนัน

พร้อมฝากไปถึงประชาชนหากพบพฤติกรรมในลักษณะนี้

ส่วนกรณีพายุพัดต้นยางนาล้มนั้น
เจ้าหน้าที่ลงพื้นที่ช่วยเหลือชาวบ้านแล้ว
ตอนนี้ถนนหนทางต่างก็สามารถเปิดใช้สัญจร

คือก่อนหน้านี้ก็เพิ่งมีเหตุการณ์ที่ว่ามีคน
ไปเปิดรถให้เขาทำอะไรกับหน้าอกอะใช่ไหม

คือส่วนใหญ่ เขาก็เชื่อว่าต้นยางที่มันโค้นเสาไฟ
มันก็เป็นภัยธรรมชาตินั่นแหละจุดตรงนี้เป็นร่องลมด้วยนะครับ
พายุผ่านมาพอดีคงจะไม่ใช่อาเภษอาถรรพ์อะไรหรอกนะครับ
แต่ก็อยากให้ตำรวจจับคนที่ไปก่อเหตุทำลักษณะถ่ายโครงถ่ายคลิปอะไรให้ได้โดยเร็ว
ชาวบ้านบางคนก็เชื่อนะบอกว่าสาเหตุที่เกิดขึ้นก็เนื่องจากคนมาทำบัตรสีบัตรเถลิงนั่นแหละ
ก็เลยทำให้มีอาเภษเหตุร้ายเกิดขึ้น
แบบนี้เกิดขึ้นเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นในในอำเภอเราในอำเภอสารพีบ้านเราเนี่ย คือมันพวกจะจะจะเป็นพวกโรคจิตหรือเปล่า หรือพวกขี้เหล้าขี้ยาผมคิดว่าแบบเนี้ยโรคจิต เชื่อว่าเหตุการณ์นี้มัน
เกี่ยวกับเกิดอาเภษอาถรรพ์ขึ้น
มันแล้วแต่ความเชื่อถือนะ แล้วแต่ความเชื่อถือนะ ความเชื่อถือนะ

ขณะที่ประหลัดอำเภอสันทรายนะครับประหลัดบุญยฤทธิ์นิปวนิช
แล้วก็เป็นประธานสหพันธ์ประหลัดอำเภอแห่งประเทศไทยด้วย
บอกว่าไม่สบายใจมากกับเรื่องนี้นะครับ
เดี๋ยวจะรวบรวมหลักฐานต่างยื่นหนังสือถึงผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่
ให้ตรวจสอบและเอาผิดกับคนที่ไปทำคลิปอนาจารแถวแถวจุดที่เกิดเหตุนะครับ ก็ผิดคดีอาญาผิดอยู่แล้วนะฮะทั้งอนาจารในพื้นที่เกิดเหตุแล้วก็ เข้าในระบบคอมพิวเตอร์นะฮะแต่ว่าเคสนี้มันมากกว่าที่อื่นไงพอหลังจากเกิดเหตุปุ๊บแล้วมันก็
เหตุสาธารณะมาแล้วประชาชนส่วนใหญ่ก็มีความคิด ว่ามันเป็นอาถรรพ์มันเป็นสิ่งที่ไม่ดีไม่น่าทำแบบนี้เลยอะไรเนี่ยมันก็ถือว่าเป็นเรื่องที่กาลีบ้านกาลีเมืองครับผม ใช้คำว่ากาลีบ้านกาลีเมือง ซึ่งเราก็น่าจะมีการแก้ไข ให้มันถูกต้องแล้วก็รณรงค์ว่าต่อไปนี้ยังมี
แล้วก็ ก็ต่อไปก็จะกลับเรียนทางถ้าผมผู้กล่าวโทษผมก็จะขอให้ทางศาลได้ลงโทษเพิ่มขึ้นหนักหน่อย อ่าก็เพื่อความสบายใจของชาวบ้านในพื้นที่ด้วยเดี๋ยวปลัดบุญยฤทธิ์ก็จะทำพิธีขอเข้ามาเพื่อความสบายใจให้นะฮะครับ ค่ะจากเชียงใหม่ไป